คุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนเขาขายเนื้อไก่
แล้วจะบดไก่ปรากฏว่า
ถูกเครื่องบดไก่หนีบมือ
พอบอกจะบดไก่นี่ผมผมเสียวนำมาก่อนเลย
เจ็บเลยสิคุณนัทพงศ์เนี่ยค่ะโอ้โห
กู้ภัยต้องไปเลยค่ะกู้ชีพต้องไปไปช่วยเลยค่ะที่ตลาดนะคะ
เครื่องบดไก่มันหนีบมือติดคาเครื่องเลยค่ะ
อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลสองที่ตลาดใหญ่
อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะเป็นแผงขายเนื้อไก่นะคะ
นายอิบรอเฮมอาแวร์อายุยี่สิบหกปีค่ะ
ถูกเครื่องบดเนื้อไก่หนีบติดคาอยู่ที่ช่องสำหรับใส่เนื้อไก่อะค่ะ
โอ้โหเจ็บเห็นแล้วก็เจ็บจริง
คือต้องช่วยโดยการถอดชิ้นส่วนข้างบนออกแล้วก็นำส่ง
พยาบาลให้รักษาต่อไป โอ้เอาใจช่วยเลยเห็นอย่างนี้นะคะ คือคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า คนเห็นเหตุการณ์เนี่ยเป็นคนขายไก่เหมือนกันเขาบอกว่านายอิบรอเฮมเนี่ย
ทำงานตลาดนี้มากว่าสิบปีแล้วปกติเขาอยู่ร้านขายเนื้อ

แต่วันนี้คือวันนี้เขาปิดเครื่องที่ร้านของเขา
แต่มันมีเนื้ออีกส่วนหนึ่งที่ต้องบด
ก็เลยมาบดที่ร้านขายไก่ไง นี่นี่ดูต้องไปอย่างนี้เลย
ต้องแกะเครื่องข้างบนออกไงแล้วไปรักษา

อันนี้คือเครื่องของร้านขายไก่ที่เขาไม่เคยใช้

ว่าอีกอย่างหนึ่งเขาบอกมันสูงด้วย
แต่ตัวเขาไม่สูงไงฮะมันก็อาจจะไม่ชำนาญ
จังหวะไม่ได้ไม่ชินด้วยค่ะ

ก็ต้องปิดเครื่องดึงปลั๊กออกค่ะ
รอให้เจ้าหน้าที่มาประมาณสิบนาที

นะคะแหมเครื่องบดนี้มันก็เกิดเหตุบ่อยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็พ่อค้าแม่ค้า